เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะคุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการต้องตกใจเพราะว่ามีการพบซากปลาโลมาซากโลมาอิราวดีหรือว่าซากโลมาหัวบาตรเพศผู้สองปียาวกว่าสองเมตรน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะลอยติดอยู่ที่บริเวณป่าโกงกางในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะจุดที่เจอซากโลมาหัวบาตรหรือว่าโลมาอิราวดีนะคะ
คือที่บริเวณคลองตาเพิ่มถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลค่ะตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการทีนี้ด้านของผู้ใหญ่บ้านคือนายทิติวัฒน์นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดเล่าให้ฟังบอกว่าเจอซากโลมาอิราวดีในสภาพเน่าอืดส่งกลิ่นเหม็นแบบนี้แล้วก็สังเกตดูที่บริเวณหัวแล้วก็ครีบทั้งสองข้างมีบาดแผลร่อง

มาก และยิ่งเป็นโลมาฝูงสุดท้ายที่เหลือรอดชีวิตในทะเลสาบสงขลาอีกด้วยนะคะ ขณะเดียวกันมีข้อมูลบอกว่าโลมาอิราวดีตายเฉลี่ยปีละ สี่ถึงห้า ตัว พอปลาโลมาโตขึ้น คนก็จะมีการเหมือนกับออกหาปลาทำให้โลมาอิราวดีติดอวน หรือว่าอาจจะตายด้วยสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ตายเฉลี่ยปีละ สิบ ตัวได้นะคะ ตั้งแต่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การตายทั้งหมดเนี่ยถือว่าเกิดจากหลายปัจจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นฝีมือมนุษย์มลพิษทางน้ำรวมถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศน้ำจืดอีกด้วยทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ